ไปนั่งอยู่คนเดียวมานานแล้วเนี่ยเปล่านะครับผมอยู่กับแม่ศรีพอพูดคำว่าแม่ศรีเท่านั้นแหละ
ลงทิ้งเลยไอ้สีมันน่ะถูกฆ่าข่มขืนตายที่นั่นน่ะนานแล้ว ลุงสิงห์ลุงดำว่าเช้าแล้วนะเดินทางได้ละมึงตื่นเถอะไอ้ไอ้นัทมึงตื่น
ก็ไปดึงผ้าห่มลุงนัทมาโอ้โหลุงนัทผมล่วงล่วงลงมาจากหัวหมดเลยอะพี่
จากใครหัวโกรนเลยเหรอ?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
ยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
มาให้ทุกท่านนั้นได้ตื่นเต้นระทึกขวัญกันเหมือนเช่นเคยครับ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกครั้งนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้คุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ
เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากให้ทุกท่านได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงนะครับ
และวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยต้อนรับคุณฟ้าครับสวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ประสบการณ์อีกหนึ่งเรื่องที่คุณฟ้าจะมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
สมัยก่อนมาตามนัด

เออมาเล่าให้กับเหล่าบรรดา

เรื่องนี้ถ้าจะนับก็ประมาณ สี่สิบสอง ปีได้

แกทำหน้าที่เป็นเรือรากจุงอะค่ะ
แรกจนเข้าเข้าเปลือกข้าวสารนะคะ

ไปส่งที่ท่าข้าวกำนัน

ของลุงเขาเป็นหน้าที่เรือนำ

แล้วก็จะมีเรือข้าวสารข้าวเปลือกตามหลัง
แต่เที่ยวนั้นที่ไปมันเป็นเที่ยวน้อย

เขาก็เลยมีคนช่วยในเรืออยู่อีกสามคน
ก็มีลุงนัทลุงสิงห์แล้วก็ลุงดำ
ลุงนัทนี่จะอายุน้อยสุดอายุ ยี่สิบห้า

เลยต้องจอดหยุดพักที่หมู่บ้านนึง
หมู่บ้านเล็กไม่ได้ใหญ่มาก
แล้วด้วยความที่หมู่บ้านเล็กอะค่ะ
อุปกรณ์ที่จะซื้อในหมู่บ้านมันไม่มี

ใช่ค่ะมันไม่มีมันใช้เวลาเดินทาง
จากตัวตัวหมู่บ้านเล็กเนี่ย

ลุงสิงห์กับลุงดำก็เลยให้ลุงนัทเฝ้าเรือไว้

ช่วงนั้นลุงสิงห์ลุงสิงห์ลุงดำเข้าตัวเมืองแล้ว

เพราะว่าเรือแต่ละดำที่บรรทุกเข้าสารเนี่ย

ซึ่งออกไปประมาณกิโลถึงสองกิโลค่ะ

ลุงนัทก็เลยคิดว่าคืนนี้ไปเที่ยวงานวัดดีกว่า

เดินไปถึงงานวัดเที่ยวเต็ดเจของแก

ใช่ไฟทางจะไม่มี
แล้วเมื่อก่อนมันก็คือแค่ตลาดเลย

ทุ่งอ้อยทุ่ง พวกกล้วยที่ปลูกเลาะข้างทางอะไรอย่างเงี้ย

ขากลับลุงนัทก็ตะหิดใจจะกลับยังไงล่ะเนี่ย

มันคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปงานวัดไปเจอแสงสีเสียง
พอเที่ยวเสร็จจะกลับมันดึก

ช่วงนั้นแกก็เหมือนกับคนแบบพยายามจะหาคนที่จะร่วมทางไปด้วย
ก็เดินเดินไปตอนแรกก็จะมีแค่สองสามคน
แต่พอเริ่มแยกกันไปแยกกันไปเหลือแกคนเดียวแล้ว

แกก็พยายามมองมองเห็นไกลเห็นเหมือนคนแบกแบกแบกของขายอะค่ะ
ไอ้พวกหาบหาบเร่ หาบเร่
แล้วก็เขามีตะเกียงอยู่อันหนึ่ง
เขาก็เลยลุงรัฐก็วิ่งไปเลยผมขอไปด้วยไปทางผมไหมครับ
เขาก็หันมามองเป็นผู้หญิง
รุ่นน่าจะประมาณรุ่นน้องของน้องนัทอีกทีหนึ่งประมาณยี่สิบสี่ราวนี้

เขาก็บอกว่าเขาจะไปที่ท่าเรือท่าเรือทางเดียวกันเลย
ลุงนัทเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมแบกให้นะคุณถือถือตะเกียงไป
ช่วงแบกระหว่างทางไปเนี่ยแกก็คุยกัน
เขาชื่อว่าคุณศรีถ้าอายุราวนั้นก็คือคุณป้าศรี
ก็คือถ้าอายุเท่ากับลุงนัทนะคะเพราะหนูเรียกลุงนัท
แล้วเขาก็ก็คุยกันตลอดทางแล้วถามว่าป้าศรีขายอะไร อืม
พี่พี่แจ๊คเคยเห็นข้าวพองไหมข้าวพองสมัยก่อน
หรือว่าคนต่างจังหวัดเรียกว่าข้าวโป่ง

อ่าเธอตีตีไปแล้วก็พองอ่านะคะเขาขายอยู่ที่งานวัด

เพราะนี่ช่วงระหว่างเดินทางไปปุ๊บเนี่ยมันถึงทางสามแยก
ทางขวาเนี่ยจะไปท่าโป๊ะใหม่ ทางซ้ายเนี่ยคือท่าโป๊ะเก่า
แล้วทีนี้ป้าศรีแกต้องเลี้ยวไปทางซ้าย
เพื่อที่จะไปท่าโป๊เก่าแต่ลุงนัทอะแกไปอยู่ทางขวา

มันห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรได้แต่ลุงนัทแกเห็นว่าป้าศรีผู้หญิงคนเดียวมันอันตราย
เลยตัดสินใจหาบเป็นเพื่อนป้าศรีไปส่ง
ใช่ค่ะก็ไปส่งที่ท่าโป๊เก่าช่วงไปส่งเนี่ย
ตรงท่าโป๊เก่าเนี่ยเป็นเป็นท่าไม้เก่า
เลยจากท่าไม้เก่าไปมันไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบเมตรเนี่ย
จะเป็นบ้านคนคนหนึ่งอยู่แล้วเขาเลี้ยงฟาร์มไก่
เขาก็จะมีตะเกียงเจ้าพายุตั้งอยู่
ช่วงที่เขานั่งคุยกันอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าลุงนัทเริ่มชอบอะ

ก็ถามป้าศรีอีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาขายของไหม
เขาบอกขายสิขายอยู่ตรงไหนครับอะไรอย่างนี้
ก็ขายอยู่ที่เดิมแหละ อยู่ตรงคล้ายกับที่เขาแจกแผ่นเปียวทองให้คนไปติดอะค่ะ
อยู่ในงานวัดนั่นแหละ ในงานวัดนั่นแหละค่ะตรงที่ขายทอง
บอกว่างั้นเดี๋ยวผมไปเจอที่นั่นนะเดี๋ยวเราเจอกันอะไรอย่างนี้
ก็โอเคตกลงคุยกันแล้วช่วงที่คุยกันเนี่ยข้างบ้านอะ
ลุงแกคงเห็นว่าคนมีคนแปลกหน้ามานั่งมั้งมันมีลุงแก่คนนึง
เดินออกมามองตรงเกงเจ้าพายุลุงนัทแกก็ดูว่ากลัวไม่ดี
คุณแม่งามแกก็เลยขอกลับแล้วก็แกก็เดินทางกลับมาที่

ที่เรือเก่าของแกเอง เสร็จแล้วหันไปจนถึงเช้าขึ้น
แกก็เริ่มดีใจแล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะต้องไปเจอป้าศรี
ตกประมาณสักห้าโมงเย็นแกก็อาบน้ำแต่งตัว
ไปรอที่งานวัดเหมือนเดิมนะคะ แกก็ไปนั่งรอตรงที่เขาขายทูบเทียน
แผ่นเปลวทองเพื่อว่าเดี๋ยวป้าศรีแกคงจะมา
แกก็รอสักพักนึงมีผู้หญิงคนนึงหาบของมา
มาตั้งแผงขายตรงนั้นครับลุงนัทก็เดินตรงไป
สีมาแล้วเหรอแต่เงยหน้ามาไม่ใช่
ไม่ใช่เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ก็คงคิดว่ามา

แกก็เดินทั่วงานเลยดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

หาป้าศรีไม่เจอ หาป้าศรีไม่เจอจนถึงสามทุ่ม

ก็เลยเดินทางกลับว่าจะไปดักรอที่โป๊ะที่เคยเจอ
เดี๋ยวยังไงก็ต้องเจอนะกลับไปที่ที่แยกกันเมื่อคืนอะ ใช่เพราะยังไงต้องเจอ
แกก็ช่วงเดินทางไปอะเจอคนหาบอีกแล้ว
คิดมองไกลเอ๊ะเหมือนป้าศรีเลย
แกก็เดินตรงไปเลยเรียกสีสีสีหรือเปล่าน่ะ
ป้าศรีก็จอดวางศรีเอง
ก็พูดอย่างเงี้ยอ้าวแล้วผมไปหาคุณที่งานเลย

เขาบอกว่าอ๋อมีคนแย่งที่ก็เลยไปที่อื่น อ๋อ
ก็พูดอย่างนี้ไปเขาก็บอกแต่เขาหาแล้วนะหาไม่เจอ
คือหาทั่วทั้งงานแล้ว ทั้งงานเลย
คือใจแกหาแต่ป้าศรีอย่างเดียวเลยแกไม่คิดหาใครเลยครับ
อันนี้แกไม่เป็นไรแกยังคิดในใจแกได้เจอกันตรงนี้แล้ว
แกก็ช่วยแกหาบอีกเหมือนเดิม
ก็ไปส่งที่โป๊ะอีกเหมือนเดิมแต่ทีนี้คุยนาน

ก็ถามป้าศรีว่าพรุ่งนี้มาขายของอีกไหม
เขาบอกขายสี่วันสุดท้ายแล้ว

ทีนี้ลุงนัทบอกว่าขายขายหมดเร็วหน่อยได้ไหมอยากไปให้พี่ช
อยากให้ไปเจอพี่ชายที่เรือที่จอดอยู่
เพราะวันนั้นวันพรุ่งนี้พี่ชายจะมาแล้ว

เขาก็เลยบอกว่าได้นะเดี๋ยวศรีจะขายของให้เสร็จเร็ว

แล้วค่อยพายเรือไปที่เรือที่พี่นัทจอดอยู่นะ

ช่วงคุยกันเหมือนเดิมลุงข้างบ้านออกมาค่ะ

ก็ลุงนัทก็บอกอืมแล้วถามป้าศรีในในอีกว่า

ป้าศรีบอกว่าป้าศรีอยู่กับยายส่วนพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้ว
ตอนนี้ยายแก่แล้วป้าศรีเลยมาขายของคนเดียว
ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ

ทีนี้ลุงนัทเนี่ยพอกลับมาแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกลุงสิงห์กับลุงดำมา

ตอนนั้นท่าที่จอดอยู่เนี่ยค่ะมันติดกับร้านขายกาแฟ
แปะขายกาแฟก็เอากาแฟมาใส่จอดมายกให้แต่ละคน
ก็นั่งคุยกันลุงนัทเขาก็คุยด้วยอารมณ์ดีเลยว่าเนี่ย
เจอสาวคนนึงสวยมากเลยอยากให้เจออยากให้รู้จัก
ลุงสิงห์ก็คุยแซวเอ้ยจะเอาไปบ้านด้วยหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
พอแซวกันได้สักพักนึงช่วงนั่งคุยอะก็มีลุงแก่คนหนึ่งเดินมาตบบ่าลุงนัก
นุ่ม แล้วก็ตกใจครับ หนุ่มใช่ที่ไปนั่งที่ท่าโป๊ะเก่าเปล่า
ลุงนัทก็บอกอ๋อผมผมครับผมไปนั่งมาครับ
เขาบอกว่าหนุ่มไปนั่งกับใครมาเห็นไปนั่งอยู่คนเดียวมานานแล้วเนี่ย
นัทก็เงียบเปล่านะครับผมอยู่กับแม่ศรี
พอพูดคำว่าแม่ศรีเท่านั้นแหละอาแปะปล่อยกาแฟลงทิ้งเลย
ไอ้ยาเอาอีกแล้วอะก็พูดอย่างเงี้ย
โอ้โหดูสิคุณผู้ชม บอกอายาเอาอีกแล้วอะ
ลุงสิงห์ก็หันมาถามว่ามีอะไรเหรอลุง
เออจะบอกหนุ่มว่ามองหนุ่มมาสองวันแล้ว
เห็นหนุ่มนั่งเพ้อคุยอยู่คนเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะ

เห็นแค่ลุงคนเดียวไม่เห็นแม่ศรี
เขาก็ถามว่าลุงคุยลุงคุยกับใคร

ไอ้ที่ขายข้าวเกียบพองใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้
ก็บอกว่าใช่ครับเอาแปะเดินหนีก่อนเลย

ลุงสิงห์ก็บอกว่ามีอะไรหรือเปล่าลุง
เอออยากจะบอกว่าไอ้สีมันน่ะ
ถูกฆ่าข่มขืนตายที่นั่นน่ะนานแล้ว
ไม่ได้ตายแบบว่าด้วยธรรมชาติด้วยนะ
ยังที่ยังอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วทุกคนไปเจอ
เพราะว่าคนต่างถิ่นไปฆ่าเขาไว้

จากนั้นอีกสองปียายศรีก็เฮียนโดยใครที่มาจากต่างถิ่นน่ะโดนฆ่าจมน้ำตายตรงนั้นไปแล้ว
โดนฆ่าไปแล้วสองศพ ปีละศพ โดยก็ยังหาตัวไม่เจอว่าใครฆ่า
ว่าเป็นคนต่างถิ่นทั้งหมด ต่างถิ่นหมดเลยและจะมาแบบเนี้ย
แบบที่ลุงเห็นเนี่ยทุกครั้งเลย แต่สองคนนั้นลุงไม่สามารถช่วยได้
แต่วันนี้ลุงเห็นเอง เราจะเป็นวันที่สามแล้ว ครับ อืม
ลุงก็อยากจะเตือนว่าอย่าไปนะพูดอย่างนี้ ครับ
เท่านั้นแหละลุงนัทแกก็สั่นเลยแกบอกว่าลุงลุงคนนั้นก็ถามอีกว่า
นัดเจอกันอีกไหมบอกนัดเจอกันอีกอาอย่าคราวนี้อาแปะเดินตรงมาเลยอะ
เก็บนาอยู่ไม่ได้นะอยู่อยู่อยู่ตื้อตายนะหรือตายนะก็พูดอย่างเงี้ย
ก็ลุงนัทลุงสิงห์ก็ทำไงอะยังซ่อมไม่เสร็จอะ
กว่าจะเสร็จก็เกือบทุ่มหรือสองทุ่มแล้วมันจะขับเรือตอนกลางคืนไม่ได้ อืม
ยังไงก็ต้องค้างคืนที่นั่นครับเขาก็เลยได้แต่บอกว่าเอาตัวรอดนะ
ลุง อ่าทีนี้ทั้งวันทั้งคืนจิตใจไม่อยู่กับที่แล้ว
กลัวไปแล้วสั่นสั่นลุงนัทสั่นทั้งวันเลยจนลุงสิงห์ลุงไรซ่อมรถแล้ว
ซ่อมไอ้ซ่อมติดรถโทษทีซ่อมเรือจนเสร็จแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าอะคืนนี้เดี๋ยวจะช่วยมึงก็คือด้วยลุงสิงห์ลุงนัทเขามีของมาติดตัว
ก็เอาพระให้บ้างล่ะเอาผ้ามาห่มคอยดูน้องให้อืม
ตอนตกกลางคืนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ลุงนัทสั่น สั่นอยู่ในผ้าห่มอย่างเดียวเลย
เอาผ้าห่มคุมหัว แล้วตะโกนว่าไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไปอยู่อย่างเงี้ย
กูไม่ไปไม่ไปลุงสิงห์กับลุงดังก็เดินทั่วเลยค่ะมองหาว่ามีใครมาเรียกไหม
ลุงสิงห์กับลุงดำหาไม่เจอแต่ตัวลุงนัทคนเดียวที่แบบสั่น
แล้วก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปกูไม่ไป ไม่ไม่พี่ผมไม่ไปอย่าเอาผมไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ
จนหกโมงเช้าอะ ลุงสิงห์ลุงดำว่าเช้าแล้วนะ
เดินทางได้แล้วมึงตื่นเถอะไอ้ไอ้นัทมึงตื่น อืม
ก็ไปดึงผ้าห่มลุงนัทมา โอ้โหลุงนัทผมล่วงล่วงลงมาจากหัวหมดเลย
หัวโกนเลยหัวโกนเลยค่ะแล้วตัวตัวร้อนสั่นงักเลยอะ
เขาเลยต้องรีบออกเรือโดยที่แบบว่าเอาสภาพลุงนัทไปอย่างนั้นเลย ครับ
เอากลับไปที่บ้านเอาลุงนัทไปหาวัดน้ำมนต์แล้วก็ไปทำบุญต่างนานา
ใช้เวลาหลายเดือนลุงนัทกว่าจะกลับสภาพคืนที่เดิมได้ โอ้โห
ถามว่าลุงนัทเมื่อคืนวันนั้นเป็นอะไร เขาบอกว่าทั้งคืนเลยได้ยินเสียงพายเรือมาก่อน เอออยากรู้
แล้วก็เรียกลุงนัทว่านัทพี่นัทที่นัททำไมไม่ไปหา พี่นัทนัดหนูไว้พี่นัทอยู่ไหน
แล้วก็เรียกพี่นัทจากตอนแรกก็เสียงหวานหวานพอเริ่มไปเริ่มไปเสียงเริ่มดังเหมือนคนอาฆาตอะ
มึงจะไปไหนอย่างเงี้ยเสียงมึงจะไปไหนใส่อย่างเงี้ย
คิดภาพนะคนกำลังโกรธไอ้นัท มึงนัดกูไว้มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วด้วยความที่ของในเรือมันมีเขาก็เลยพายรอบเรือเลยเขาบอกได้ยินเสียงพายเนี่ยรอบเรือเลย
ไปมาไปมาแต่ลุงสิงห์กับลุงดำไม่เห็นเท่านั้นมีลุงนัทคนเดียวที่เห็นที่ได้ยินเสียง
แกก็เลยจิตไม่อยู่กับตัวเลยจิตแกแตกเลยแกแบบสั่นทั้งตัวทั้งอะไรแล้วแกก็ไม่รู้สภาพตัวเองว่าเป็นอะไร
ลุงสิงห์กับลุงดำก็เลยให้ดูว่ามึงผมไม่เหลือเลย ไปอย่างนั้นเลยค่ะ
คือคืนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัวต้องต้องย้อนกลับไปตอนกลางวันตอนถ้าตอนกลางวันเนี่ย
ลุงนัทไม่ได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้กับลุงสิงห์ลุงดำแล้วก็อาแปะร้านกาแฟได้ยินไม่ได้ยินนะตอนนั้นเนี่ย
ไม่รู้ว่าคืนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา ถูกไหม ใช่ค่ะ เขาต้องไปที่นั่นเหมือนเดิม
และมันจะเป็นรอยซ้ำกันเหมือนเดิมเพราะว่าไม่เคยมีคนต่างถิ่นไปนอนความตายที่นั่นเป็นผู้ชาย
ก็คือเหมือนกับเขาเนี่ยเริ่มแรกจากการมาผูกสัมพันธ์ก่อน
คุยดีดีด้วยทำให้คนต่างถิ่นรู้สึกว่าเฮ้ยมีใจชอบ
แต่ผลสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะลงเอยด้วยการไปตายอยู่ตรงนั้น
เหมือนเขากำลังรอการแก้แค้น ใช่ค่ะเพราะเหมือนกับว่าเขาหาคนที่ฆ่าเขาไม่เจอ
เพราะเป็นคนต่างถิ่นเนี่ยแหละค่ะส่วนมากไม่ใช่คนที่ที่นั่นที่จะไปเจออย่างนั้น ครับ
ลุงที่อยู่ข้างบ้านบอกว่าไอ้ที่ตายน่ะคนต่างถิ่นทั้งนั้นเลยที่เขาไม่รู้จัก
น่ากลัวนะตอนแรกมาผมแอบอมยิ้มฟังเรื่องนี้เออมันเป็นความรักของหนุ่มสาวในสมัยก่อน
แต่ผลสุดท้ายพอมารู้ความจริงเนี่ยเฮ้ยโชคดีมากที่ลุงนัทรอดมาได้
ใช่ค่ะหลังจากนั้นลุงนัทก็ไม่ทำเกี่ยวกับเรือจุงอีกเลยแกมาทำเรื่องสิบล้อแทน
คือต้องบอกว่าผมเคยเห็นนะเรือจุงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ถูกไหม
ก็จะเป็นเรือลำเล็กนะครับแล้วก็ลากเรือลำใหญ่ที่บอกว่าใต้ท้องเรือเขาจมลงไปลึกนะครับ ใช่ค่ะพี่
กลางค่ำกลางคืนโอ้โหเขาบอกว่าการลากรอบนึงนี่ใช้เวลานานมาก
หลายวันค่ะ ใช่ค่ะ หลายวัน เพราะฉะนั้นมันต้องผ่านตามสถานที่ต่าง
และแน่นอนว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้โอกาสที่เรือมันจะเสียมันจะพังก็ต้องมี มีค่ะ
อยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปจอดซ่อมบำรุงรักษามันที่ไหนซะมากกว่า ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
โอ้โหมาตามนัดนี่คือตีความหมายได้สองอย่างคือมาตามนัดที่นัดกันไว้ ใช่
หรือมาตามลุงนัทก็ได้ ใช่ค่ะ
สนุกเห็นไหมคุณผู้ฟังผมบอกแล้วว่าคุณคุณฟ้าเวลาเขาเล่าเรื่องเนี่ย
เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขา สนุกเหมือนเดิมเรื่องนี้น่ากลัวดีฮะ
เรื่องของมาตามนัด นะครับวันนี้สถานีผีดุของเรา ค่ะ
ขอบคุณคุณฟ้าที่มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกันนะขอบ

เอาละครับเวลาหมดหมดเวลาครับสถานีผีดุของเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนของวันศุกร์หน้า
และช่วงนี้ เป็นช่วงที่เรายังคงรวบรวมเอาเหล่าบรรดานักเล่า เรื่องผีจากโซเชียลมาให้ทุกท่านได้ฟังพร้อมกับเห็นหน้าเขาแต่ละคนด้วย
สัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้ผมและคุณฟ้าลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝันดีผีไม่หลอกทุกทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ